สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขีดเส้นใต้สุดสัปดาห์
วันเสาร์นี้เป็นตอนต่อเนื่องจากวันเสาร์ที่แล้ว เมื่อวันเสาร์ที่แล้วเนี่ย
ผมพูดถึงว่าขณะนี้เรื่องของการปฏิรูปตำรวจ
กำลังมาถึงโค้งสุดท้ายแล้วครับเพราะว่านายกอีกไม่นานจากนี้
ก็จะต้องนำเรื่องพรบตำรวจเข้าสภาสภาผ่านออกมาเป็นกฎหมายบังคับใช้
ฉะนั้นเนื้อหาสาระในพรบตำรวจฉบับใหม่จะเป็นตัวกำกับของการปฏิรูปตำรวจ
คราวที่แล้วผมบอกว่าต้องรอดูว่านายกจะเอาร่างพรบฉบับอาจารย์มีชัย หรือฉบับที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติไปปรับปรุงใหม่
แต่ว่าสุดท้ายชัดเจนแล้วครับว่า ร่างของอาจารย์มีชัยเท่านั้นที่จะเป็นร่างที่จะต้องนำเข้าสภา
เพราะสอดคล้องกับรัฐธรรมนูญและถูกต้องตามกฎหมายในร่างพรบตำรวจฉบับใหม่จะมีการสอบสวน
โครงสร้างการสอบสวนจะเปลี่ยนไปจากปัจจุบัน ปัจจุบันเนี้ยปัญหาก็คือว่ายกตัวอย่างกรณีบอส มีการแทรกแซงในชั้นพนักงานสอบสวนได้
ถ้าเขามีเส้นสายแล้วจะทำให้มีการแทรกแซงในชั้นกรรมการสอบสวนสำนวนที่ออกมาก็บูดเบี้ยว
ส่งไปอายการแล้วถ้าอายการส่งฟ้องศาลในที่สุดที่เราเจอกันมาก็คือผิดกลายเป็นถูก
คนถูกกลายเป็นผิดคนไม่มีความผิดติดคุกก็เยอะ
เพราะเริ่มต้นจากกระบวนการสอบสวนสำนวนการสอบสวนที่บูดเบี้ยว
ในร่างของอาจารย์มีชัยเขาแยกงานสอบสวนออกมาเป็นสายงานอีกแท่งหนึ่ง
ในชั้นโรงพักเนี่ยพนักงานสอบสวนไม่ได้ขึ้นอยู่กับผู้กำกับสถานี
แต่ขึ้นอยู่กับผู้กำกับงานสอบสวนผู้กำกับงานสอบสวนก็จะดูแลเรื่องของการสอบสวน
ผู้กำกับสถานีเข้ามาแทรกแสงเข้ามาเปลี่ยนตัวพนักงานสอบสวน
เข้ามาสั่งโน่นสั่งนี่ไม่ได้ตรงนี้คนก็คิดว่าความเป็นธรรมจะมีมากขึ้น
แต่ว่าก็มีคำถามจากวงการตำรวจหรือเคยคนที่เคยเป็นตำรวจ
อย่างพลตำรวจเอกชัชวาลสุขสมจิตท่านไปอภิปรายให้ตำรวจที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้บัญชาการใหม่
เป็นผู้กำกับการใหม่ฟังผมก็ไปร่วมเสวนาอภิปรายด้วย
ท่านตั้งคำถามขึ้นมาบอกว่าเออถ้าสมมุติว่าผู้กำกับที่มาคุมการสอบสวนสามารถแทรกแซงได้
แล้วมันจะต่างกันตรงไหนกับการที่ผู้กำกับสถานีควบคุมการสอบสวนเหมือนเดิม
อันนี้ก็เป็นเป็นข้อคิดอีกข้อหนึ่งเป็นข้อโต้แย้งที่บอกว่า
มันจะมีหลักประกันอะไร ว่าการแทรกแซงนั้น ผ่าน ผู้กำกับที่คุมงานสอบสวนไม่ได้
แต่ว่าแน่นอนในสายงานบังคับบัญชาของการสอบสวนก็อาจจะทำให้เป็นที่พึ่ง
ในกรณีอย่างนี้มากกว่าที่ขึ้นอยู่กับสายงานเดิมอันที่สองจะมีการแก้ไขปวิอาญา
ถ้าพรบกฎหมายฉบับนี้ผ่านออกมาสอดคล้องรองรับกันก็คือว่า
จะให้อัยการสอบสำนวนตั้งแต่ต้นทุกวันนี้อัยการรอรับเรื่องจากพนักงานสอบสวน
แต่ต่อไปนี้ถ้าเป็นอย่างนี้อายการก็จะเข้ามามีส่วนร่วม
มีการตรวจสอบด้วยอย่าลืมว่าเรื่องนี้อัยการเขาก็คิดกันมานานแล้วว่า
บางทีอายการเนี่ยเขาก็เขาก็เจ็บปวดนะครับ
ฉะนั้นภาพที่เราได้เห็นที่เป็นข่าวมาเมื่อสองวัน
อายการจังหวัดหนึ่งร้อยสิบเอ็ดคน เขา ไปยื่นหนังสือถึงอายการสูงสุด
ไปยื่นหนังสือถึงอายการสูงสุดท่านวงศกุลกิติพรหมวงศ์
ที่ท่านเห็นภาพในจอนี่แหละสิ่งที่เขาไปยื่นกับอายการสูงสุด
มีข่าวโปรยหัวว่าหนึ่งร้อยอัยการยังเติร์ดสุดทนเมื่อนั่งเบื่อนั่งอ่านนิยายสอบสวน
ตกเป็นเครื่องมือตำรวจยัดข้อหาผู้บริสุทธิ์
สอบสวนทำลายพยานหลักฐานล้มคดีช่วยคนรวย
คุกมีไว้ขังเฉพาะแต่คนจน บุกยื่นหนังสือให้อัยการสูงสุด
ขอให้พัฒนาแก้ไขระเบียบตรวจที่เกิดเหตุที่มีปัญหารวบรวมพยานหลักฐานเองได้
โดยใช้บุคลากรทางกฎหมายเป็นผู้ช่วยไม่ต้องสั่งผ่านตำรวจ
การสั่งคดีถ้าไม่มั่นใจพยานหลักฐานสามารถพิสูจน์ได้ศาลลงโทษได้ต้องสั่งไม่ฟ้อง
หรือสั่งให้สอบที่มติจนแน่ใจได้ว่าหลักฐานชัดเจนลดความเดือดร้อนของประชาชน
นี่เขาไปยื่นถึงอายการสูงสุดเนื้อหาบางช่วงบางตอนเนี่ย
เขาบอกปัจจุบันสภาพปัญหาการดำเนินคดีอาญาที่ร้ายแรงที่สุด
คือการปกปิดบิดเบือนหรือทำลายพยานหลักฐานแล้วไม่ให้ความร่วมมือในการ
ในการตรวจสอบคดีแล้วก่อให้เกิดอุปสรรคอย่างยิ่งในการอำนวยความยุติธรรมที่แท้จริง
แก่ประชาชนส่งผลให้ ภารกิจของอัยการในฐานะอัยการแผ่นดิน
ไม่สามารถนำตัวผู้กระทำความผิดตัวจริงมาลงโทษ
และที่เลวร้ายยิ่งกว่าก็คือตกเป็นเครื่องมือเจ้าหน้าที่ผู้ทุจริต
ใช้เป็นเครื่องมือฟ้องและลงโทษคนบริสุทธิ์ที่ไม่รู้ตัว
นี่เห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับว่าอัยการเขาก็ขยับตัวแล้ว
ฉะนั้นถ้าโครงสร้างปฏิรูปตำรวจกระบวนการสอบสวนขยับ
อายการขยับตัวผลมันก็จะเกิดเป็นผลดีแก่ประชาชน
มันจะลดความเหลื่อมล้ำแก่ประชาชนอีกเรื่องหนึ่ง
เรื่องการโยกย้ายแต่งตั้งที่บอกกันว่าปัญหามันอยู่ตรงไหน
ปัญหามันอยู่ตรงการซื้อขายตำแหน่งแล้วคนที่ซื้อตำแหน่งก็ไปถอนทุน
ไปคุ้มครองสิทธิ์ผิดกฎหมายไปคุ้มครองธุรกิจสีเทา
ทำให้บ้านเมืองมีปัญหาเพราะบังคับใช้กฎหมายไม่เด็ดขาด
อันนี้จะแก้ยังไงในร่างของอาจารย์มีชัยเนี่ย
ก็สอดคล้องกับรัฐมนูลเอาอาวุโสเป็นหลักในการโยกย้ายแต่งตั้ง
ส่วนเรื่องความเหมาะสมระบบการประเมินผลก็จะตามมา
เชื่อกันว่าถ้าแก้อย่างนี้เป็นอย่างนี้
กระบวนการซื้อขายตำแหน่งที่จริงมีรายละเอียดเยอะการซื้อขายตำแหน่งก็จะลดน้อยถอยลง
ฉะนั้นถ้าสองเรื่องนี้แก้ได้วงการตำรวจก็จะได้รับการปฏิรูป
เอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังเพราะว่านี่เป็นความหวังของสังคมไทยครับ
เราเห็นว่ากับความเหลื่อมล้ำในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมีมานานแล้วมาถึงวันหนึ่ง
กำลังจะได้รับการแก้ไขเราก็ต้องรอเรื่องนี้
อีกไม่นานเข้ากฎหมายเข้าสภาพรบเข้าสภาออกมาเป็นกฎหมาย
การปฏิรูปตำรวจที่เราเฝ้ามองมา หกเจ็ด ปีก็จะอย่างน้อยก็บรรลุผลไปได้ในระดับหนึ่ง
ตอนนี้ก็คือขีดเส้นใต้สุดสัปดาห์กลับไปที่โต๊ะข่าวครับ